ต่อกันที่ดราม่าของอดีตดาวโปชื่อดังอย่างแน็ตสุจินัน
พูดชื่อแบบนี้อาจจะไม่เอ๊ะไม่อ๋อใช่ไหมคะ เน็ตนัดไหน
แท็ตเกษรินนั่นเองคุณเคยดังอยู่พักนึงเหมือนกัน

เออน้องแน็ตเกษรินนะคะแต่จู่เกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้
ลุกขึ้นมาไลฟ์เฟซบุ๊กนะคะโชว์ลีลาการอาบน้ำสุดสยิวกึ่งเปลือย
ในชุดชั้นในลูกไม้ปิดล่างปิดบนให้หนุ่มตาค้างกันนานนับชั่วโมง
จนเกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมเข้าข่ายอนาจารย์กันเลยทีเดียว
โดยเธอยืนยันนะคะว่าทุกครั้งมีการเซฟตัวเองเป็นอย่างดี
และพื้นที่ไลฟ์ก็เป็นของเพจผู้จ้างงานไม่ใช่ของส่วนตัว
เพื่อให้เหมาะกับงานพรีเซนเตอร์ครั้งใหม่ของเธอค่ะ

ก็เลยรู้สึกว่าเออมันเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคในการถ่ายแบบมากกว่า
แต่ถ้าดำรงชีวิตในปัจจุบันเนี่ยเราไม่จำเป็นก็ได้

จริงแล้วมันเป็นของเพจนิตยสารนะคะ

มีการใส่บัตรคือถ้าใครดูคลิปตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ย
จะเห็นเลยว่าตอนที่แนทถอดออกมามันจะมีซิลิโคนอยู่ด้วย
ซึ่งมันไม่ได้เป็นบาร์ลูกไม้แล้วเห็นหัวนมอะค่ะ
การอนาจารย์เนี่ยมันต้องเห็นจุกเห็นข้างล่างถูกไหมคะ
แต่เน็ตไม่ได้เห็นนะคะเน็ตไม่ได้ไปถอดเปลือยแล้วร่อนจ้อนเต้นอย่างนั้นนะคะ

ก็มันไอจีแน็ตอะค่ะไม่ใช่ไอจีสามีอะ
ทำไมต้องไปเอารูปเขาขึ้นด้วยอะคะเพราะว่ามันเป็นงานนะคะ
คือใครมีอยากเห็นแน็ตแก้ผ้าแล้วอยากจะเห็นผัวแน็ตอยู่ไหมคะ?
มันก็หมดอารมณ์ป่ะมันก็อยากจะเห็นแค่แน็ตอะค่ะ
ถ้าแน็ตบอกว่าแน็ตหวังสมบัติแน็ตขอหย่าเนี่ยค่ะ
ขอหย่าเขายังไม่หย่าเลยค่ะต้องดูที่ฝ่ายชายด้วยนะคะ
ไม่ใช่ดูที่แน็ตคนเดียวแน็ตยินดีที่จะหย่าให้ด้วยทุก
ทุกครั้งก็ยังพูดคำนี้อยู่แต่เขาไม่ไปอะค่ะ
เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาจะไปหาอย่างนั้นเขาก็ได้ผู้หญิงที่ได้แต่เงินนะคะที่เอาเงินเขา เออคือจริงๆสามีของ เธอเนี่ยก็มีดีกรีเป็นถึงมหาเศรษฐีชาวอเมริกา กันเลยนะคุณนะ ค่ะ ใช่ ถูกต้องบางคนก็บอกว่าเธอแต่งงานเพราะเงินไงแต่เธอบอกว่าไม่ใช่เพราะเธออยากหย่าเขาก็ไม่หย่า
ทุกวันนี้เธอก็ยังทำงานหาเลี้ยงตัวเองนะเธอบอกแบบนี้ เอาล่ะเคลียร์